หาหมอดูก็ต้องเลือกหมอดูดี
เพราะมีนิสิตสาวคนหนึ่ง
ที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดชนบุรี

ไปเจอกับหมอดูที่ไม่ดี
หมอดูที่แบบว่าลามกอนาจารย์

บอกว่าให้ส่งภาพเปลือยมาทางไลน์ได้ไหม

ใช้อุบายว่าจะทำพิธีสะดอกเคราะห์

ใช้ชื่อว่านางสาวแดงแล้วกันเป็นนางสมมุตินะครับ
อายุ ยี่สิบสอง ปีน้องคนนี้นิสิตชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดชนบุรีที่ผมบอกไปแล้ว
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพแสนศุกร์นะครับ
เธอบอกว่าขณะที่เดินทางไปที่ตลาดนัดวังมุกตำบลแสงสุขอำเภอเมืองชลบุรี
ก็ไปเจอกับชายคนหนึ่งเอามาทักทายแล้วเขาแนะนำว่าตัวเองเป็นหมอดู
เธอก็สนใจหมอดูเหรอก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ไปดูดวงกันไปในร้านแล้วหมอดูเขาก็อ้างว่าเธอน่ะมีเคราะห์ อ่า
ต้องทำการสะดอกเคราะห์แล้วก็มีค่าดำเนินการเนี่ย
ให้เลือกด้วยนะ ห้าสิบเก้าบาทจนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เท่าไหร่คะ
เอาพูดง่ายเป็นค่าครูหรือจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้
จ่ายเท่าไหร่ก็ได้ด้วย เธอก็เลยเอางั้น เท่าไหร่ก็ได้เหรอคะ
ใจให้ไปร้อยหนึ่งให้ไปร้อยบาทสำหรับค่าสะดอกเคราะห์
หลังจากนั้นหมอดูคนนั้นเขาได้ขอรังขอไลน์เอาไว้
จะได้ติดต่อสื่อสารกันว่าอย่างนั้นเถอะเธอก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกบ้าง
ใช้รูปภาพนี้ ใช้รูปภาพนี้นะครับ พอตกกลางคืน
เธอมีเคราะห์ใหญ่ต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง
ในชุดวันเกิดเธอบอกยังไม่ถึงวัน
กิดถ่ายไม่ได้ไม่ใช่ชุดที่ไม่ใส่อะไรเลยอะโป๊เปลือยอะ ก็คือ
ให้แก้ผ้าแก้ผ้านะให้แก้ผ้าแล้วถ่ายรูปส่งไปอะถูกไหม คือผมว่านะ
ต้องเป็นอุบายแบบนี้จะดูว่ามีฟงมีไฝอะไรตรงไหน
คือหมอดูประเภทพวกนี้เขามีจิตวิทยาสูง
ในการที่จะล่อหลอกให้เหยื่อถ่ายรูปพวกนี้ส่งไปให้ ใช่เหรอ?
แต่เธอ นิสิตคนนี้เขามีสติที่ดี เธอว่าไง
แล้วเขาเห็นว่าพฤติกรรมอย่างนี้มันไม่เหมาะสมไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ก่อนที่จะทราบว่าเฮ้ยเธอเธอเธอเคยมีหลายคนเจอแบบนี้มาแล้ว
แล้วบางคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อส่งภาพลับเนี่ย
ไปให้หมอดูรายนี้ จากนั้นไอ้หมอดูคนนี้เนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้น
เอาภาพลับพวกนี้ไปส่งนำไปเผยแพร่ต่อในเว็บไซต์ลามก
นี่ไม่ใช่หมอดูแล้วมิจฉาชีพมิจฉาชีพเป็นโรคจิต
เป็นโรคจิตด้วย อันนี้ทำให้หมอดูเขาเสื่อมเสียไปด้วยนะ
คือไอ้ภาพพวกนี้เอาไปขายได้ไง
เว็บไซต์ลามกพวกนี้มันรับซื้อภาพพวกนี้
เธอเห็นท่าไม่ดีตัดสินใจเข้าแจ้งความเอาผิดทันทีเลยครับ
สำหรับคนที่ชอบดูดวงหรือสายดูดวงเนี่ยค่ะ
มีชื่อเสียงนิดนึงที่ไม่ใช่แบบดูสุ่มสี่สุ่มห้าหรือแบบว่า
เราไม่ควรไปไว้ใจเขาขนาดนั้นนะคะ อะนี่เธอก็ฝากเตือนมานะ ถ้าสาวๆคนไหนคิดจะไปดูดง ค่ะ
ดูดวงแล้วก็ก็ต้องเลือกให้ดีนะ คนที่เขาพอจะไว้ใจได้ไม่ใช่เจอคนที่สุ่มสี่สุ่มห้าเจอกันในตลาดนัดอยู่ๆมาบอกว่าเป็นหมอดูจะ มาดูดวงดูดวงให้อัน นี้ก็ต้อง ดู ให้ดี ค่ะ ค่ะอา ค่ะ เอา จริงๆ คือเวลาเราเดินไปเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายๆคนรู้แหละว่าเดินไปแล้วจะมีหมอดูมาทักเวลาไปเดินตลาดอะ ดูดวงไหมดูดวงไหมอะไรแบบเนี้ย คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเห็นใครแล้วอยากดูก็ได้เพราะว่ามิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาหลากหลายรูปแบบแต่หมอดูจริงๆก็มีพูดแบบนี้หมอดูจริงอืม เออ เออครับ อืมค่ะ
ริงๆดีๆเขาก็มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณอย่างเงี้ยให้แก้ผ้าแล้วถ่ายรูปส่งไป เหมือนกุศโลบายว่าจะขอดูไฝไม่ ต้องนะคะ ไฝ ก็คือไฝคุณอยากดูไฝก็ถ่ายไฝสิจะไป ถ่ายทั้งร่างกายแบบเปลือยเปล่าทำไมอะ อืม ครับ อืมอืม อืม ค่ะ เออ ถูก ต้องอะ ผมบอกนะครับว่าใครที่เคยตกเป็นเหยื่อของ หมอดูคนนี้ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะที่ สภ.อืมก็ต้องบอกว่าน้องเขามีสติดี ค่ะ ใช่ แสนสุขนะครับที่จังหวัดชลบุรี ค่ะเรื่องไม่ดีก็ช่วยกันนะคะในการเผยแพร่เป็นข่าวสารจับตัว คนผิด ค่ะ